เอาล่ะนับถอยหลังชี้ชะตานายกรัฐมนตรีรอดหรือไม่รอดในกรณีบ้านพักทหารนะครับ

ธันวาคม สิบห้านาฬิกาเราต้องดูมติที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ก่อนที่จะลงมติอ่านคำวินิจฉัยกรณีบ้านพักทหารนะฮะ
ที่ฝ่ายค้านเขายื่นคำร้องขอให้ทางที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา
และสรุปว่าสารรัฐธรรมนูญเห็นว่ามีมูลก็เลยเปิดการไต่สวนมูลฟ้อง
แล้วก็นัดเวลาวันที่สองธันวาคมนี่แหละครับ
ในการที่จะวินิจฉัยและก็แถลงเป็นวาจาออกมา
เรื่องนี้เราจำเป็นต้องติดตามนะครับเพราะว่าในท่ามกลางสถานการณ์การชุมนุม
ที่จับจ้องมองไปในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
รัฐธรรมนูญนัดฟังคำพิพากษาในกรณีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้สั่งคำร้อง
ขอให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสิ้นสุดลงหรือไม่
โดยคำร้องนี้นะฮะจุดเริ่มต้นมันมาจากการที่นายประเสริฐจันทรวงศ์
จันทรวงทอง จันทรรวงทองนะครับสสนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย
ในครั้งนั้นได้อภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชา
กรณีที่ยังอาศัยบ้านพักในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์
ซึ่งก็เป็นบ้านพักที่พลเอกประยุทธ์พักมาตั้งแต่
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ว่าเข้าข่ายรับประโยชน์ใดๆ
หน่วยราชการหน่วยงานของรัฐอันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือไม่
เพราะพลเอกประยุทธ์พักที่บ้านหลังนี้
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะและเป็นการฝ่าฝืน
เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว
ก็นี่เป็นการยื่นกันนะฮะ
ก็ทางสสฝ่ายค้านเขายื่นมาบอกว่า
นายกพลเอกประยุทธ์เกษียณอายุราชการจากผบทบตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว
แต่ไม่ยอมย้ายออกจึงถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดหรือไม่
ขณะที่ฝากฝั่งของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เอง
ได้ส่งคำชี้แจงไปยังสารรัฐธรรมนูลเพื่อประกอบคำวินิจฉัย
โดยประเด็นสำคัญในการชี้แจงคือสาเหตุที่พลเอกประยุทธ์
ไม่อาศัยอยู่ที่บ้านพักประจำตำแหน่งนายยกรัฐมนตรี
ซึ่งก็คือบ้านพิศนุโลกเพราะอยู่ระหว่างการปรับปรุง
อกจากนี้ทีมรักษาความปลอดภัยก็ระบุว่า
การรักษาความปลอดภัยภายในค่ายทหารทำได้ดีกว่า
อกจากนี้ยังมีคุณสมบัติตามแบบธรรมเนียมที่กองทัพบก
เคยปฏิบัติต่ออดีตผู้บังคับบัญชา
และก็เป็นไปตามระเบียบกองทัพ
ว่าด้วยการเข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรองของกองทัพบก

และสถานะความเป็นนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ขณะเดียวกันกองทัพบกโดยผู้บัญชาการทหารบก
ถึงสองสมัยก็คือสมัยของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
และสมัยปัจจุบันที่มีพลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้เป็นพบทบ.
ก็ได้มีการลงนามในเอกสารคำชี้แจงส่งถึงสารรัฐธรรมนูล
ถึงระเบียบต่างของกองทัพนะครับ
โดยระบุว่าการอยู่บ้านพักทหารของอดีตผบทบที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว
ก็เป็นเรื่องของระเบียบที่ได้รับการยกเว้นนะครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องจับตามองแล้วครับเพราะว่า
เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
พิจารณาแล้วเห็นว่าคดีมีข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้
จึงยุติการไต่สวนไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากฝ่ายไหนก็ตามนะครับ
ตอนนี้ได้มีการยุติการไต่สวนแล้ว
และกำหนดนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหาบรือและลงมติ
และอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในวันพุธที่ สอง ธันวาคม สองพัน
เวลา สิบห้านาฬิกาก็ต้องจับตามองแล้วฮะว่ารอดหรือไม่รอด
ถ้ารอดในที่นี้ก็หมายถึงหากไม่ได้ทำผิดระเบียบ
รอดก็คือประเทศไทยก็จะมีนายกชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาต่อไปนะครับ
แต่ถ้าสารรัฐธรรมนูญชี้ชัดนะฮะเรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์
ก็จะทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันที
และทำให้รัฐบาลเนี่ยสิ้นสุดลงด้วยนะฮะ นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์
ยังต้องถูกเว้นวักทางการเมืองสองปีด้วยนะครับ
โดยในวันที่สองธันวาคมนะครับ ความร้อนแรงก็เกิดขึ้นจากกร
นัดรวมตัวกันที่หน้าสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้เราย้อนพาคุณผู้ชมกลับไปดูนะคะ
ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ย

เขาอยู่บ้านพักที่ไหนอย่างไรกันบ้างนะคะ
ไทยรัฐออนไลน์ค่ะได้มีการรวบรวมที่พัก
ของนายกรัฐมนตรีไทยเอาไว้นะคะ
ทีนี้มาดูหน่อยค่ะโดยพบว่าบ้านพักนายกรัฐมนตรี
แห่งแรกที่นายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยใช้ก็คือ
วังปารุสกวันหรือวังปารุษ
ซึ่งภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง

ได้ถูกใช้เป็นที่พำนักของพระยามโนปกรณ์นิติธาดา
และพระยาพะหนพลพยุหะเสนา
ทั้งนี้นะคะแม้ว่าภายหลังพระยาพหลพลพยุหเสนา

ก็ยังคงอาศัยในวังปารุสกวันจนถึงแก่อสัญกรรมค่ะ
ต่อมานะคะบ้านนรสิงห์หรือธรรมเนียบรัฐบาล
เป็นบ้านที่รัชกาลที่หกพระราชทานแก่พระยารามราคบนะคะ
ภายหลังขายให้กับสำนักนายกรัฐมนตรี

เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามของประเทศไทย

ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่
อย่างไรก็ตามค่ะจอมพลปพิบูลสงคราม
ไม่ได้พักอาศัยอยู่ในธรรมเนียบรัฐบาล
เนื่องจากว่าท่านมีบ้านพักอยู่ที่ถนนชิดลม
ซึ่งก็อยู่ใกล้กับธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยนะคะ
ต่อมาเป็นบ้านธรรมเนียบท่าช้าง
หรือวังถนนพระอีทอาทิตย์นะคะ
วังถนนพระอาทิตย์หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง
รัฐบาลใช้วังถนนพระอาทิตย์
เป็นที่พำนักของนายปรีดีพนมยงค์
เพราะฉะนั้นสถานที่นี้จึงเป็นที่ติดต่อกับบุคคลสำคัญ
ตลอดระยะเวลาที่นายปรีดีพนมยง
ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ

พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
ปลูกบ้านพระราชทานแก่พระยา อนิรุทธเทวา
เมื่อจบสงครามโลกครั้งที่สองถูกใช้เป็นบ้านพักประจำตำแหน่ง
นายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการปรับปรุงแล้วเสร็จ
ในสมัยจอมพลป ขออภัยค่ะพลเอกเปรมติณสูลานนท์
นายกรัฐมนตรีคนที่สิบหกของประเทศไทย โดยพลเอกเปรมเข้าพักที่นี่ได้เพียงสองวัน
จากนั้นก็ถูกใช้เป็นที่พักของนายกรัฐมนตรีอีกครั้งในสมัยของคุณชวนหลีกภัย
นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบ ที่เข้ามาพักอาศัยตลอดอายุราชการ
ซึ่งท่านรับตำแหน่งสองรอบสองครั้งอะนะคะ บ้านสี่เสาเทเวศค่ะ
ก่อนหน้านี้เป็นที่พักของจอมพลสฤษดิ์ธนรัฐนายกรัฐมนตรีคนที่สิบเอ็ดของประเทศไทย
จนกระทั่งถึงแก่อสัญกรรม ภายหลังค่ะบ้านสี่เสาเทเวศเป็นเรือนรับรองของพลเอกเปรมติณสูลานนท์จนกระทั่งถึงแก่อสัญกรรมนะคะ
แล้วก็ปัจจุบันบ้านศรีเสาเทเวศถูกทุบเพื่อปรับปรุงเป็นพื้นที่ใช้ประโยชน์ในกิจการของกองทัพบกค่ะ
โดยบ้านเหล่านี้คือบ้านโดยตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีในอดีต แต่ก็มีนายกรัฐมนตรีหลายคนเลือกใช้บ้านพักส่วนตัว
ในระหว่างการดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยนะคะ ครับ